เอามาพูดถึงเรื่องของผีน้อยกันหน่อยเนี่ยนะคะ
คือคำนี้ขออนุญาตใช้คำนี้เพราะว่ามันทำให้เข้าใจได้อย่างง่ายนะคะ
เป็นการพูดถึงคนที่เดินทางชาวไทยนะ
ก็คืออยู่เกินวีซ่ากำหนดคือเป็นลักษณะของผิดกฎหมาย
เข้าไปแบบผิดกฎหมายแล้วก็ไปทำงานอยู่ยาวเลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้พอพอประเทศเกาหลีใต้นะคะ
มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด
ทำให้หลายคนที่ไปทำงานอยู่ที่นั่นอยากจะกลับประเทศไทย
คำว่าอยากจะกลับประเทศไทยก็แบ่งเป็นทั้งคนที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ยอดรวมมันเยอะมากแล้วก็มีการเดินทางทยอยกลับอย่างต่อเนื่อง
มีคนตั้งข้อสังเกตว่าแล้วถ้ากลับมาล่ะมาตรการที่จะป้องกันการแพร่ระบาด
เพราะว่าเขามาจากพื้นที่ที่มันค่อนข้างเสี่ยงมากเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยนะคะ
คนมีไข้เอาเมื่อวานนี้นะคะมีการเดินทางกลับ
คนมีไข้เข้าโรงพยาบาลไปเลยค่ะ
ส่วนใครไม่มีไข้กลับบ้านกักตัวสิบสี่วัน
แต่ต้องมารายงานตัวรายงานอาการทุกวันกับเจ้าหน้าที่
และนอกจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่ไปหาถึงบ้านเลย
นี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับมาตรการเกี่ยวกับมาตรการเกี่ยวกับผีน้อยเนี่ยนะคะ
ซึ่งทีมข่าวของเราค่ะก็ไปตรวจสอบบรรยากาศการเดินทางกลับมานะคะ
จุดนี้คืออาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศท่าอากาศยานดอนเมือง
เมื่อวานนี้นะปรากฏว่ามีแรงงานไทยอยู่เกินวีซ่าที่เกาหลีใต้
ทยอยเดินทางกลับจากท่าอากาศยานนานาชาติอินชรมาถึงประเทศไทย
มาเป็นกลุ่มย่อยแล้วก็เดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
ไปพูดคุยค่ะทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับแรงงานที่เดินทางไปทำงานที่เกาหลีใต้
เขาก็ยอมรับว่าช่วงที่ออกจากอินชรเนี่ย
ไม่มีการตรวจวัดอุณหภูมิ

นั่นไงไหนบอกว่านายกบอกว่าต้นทางเนี่ยเขามีการตรวจเช็คก่อน
ก่อนที่จะขึ้นเครื่อง นี่ไปคุยกับเขาเลยนะ

เขาบอกว่าที่เกาหลีใต้ไม่มีการตรวจวัดอุณหภูมิ
ซื้อตัวขึ้นเครื่องเดินทางกลับมาเลย
แต่พอมาถึงท่าอากาศยานานาชาติดอนเมืองบ้านเราเนี่ย
ผ่านเครื่องเทอร์โมสแกนตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย
หากไม่มีไข้เจ้าหน้าที่ก็จะให้กรอกประวัติ
กรอกเบอร์โทรศัพท์เอาไว้เพื่อสอบถามอาการทุกวัน
โดยยืนยันว่าตัวเขาเองเนี่ยเดินทางกลับมาแล้ว

อยู่ในบ้านสิบสี่วันค่ะจะไม่ไปไหนเอาฟังเสียงเขาค่ะ
ตั้งใจกลับไทยเนี่ยเพราะว่ามันมีโรคระบาดหรือว่ายังไงอะคะ ใช่มีโรคระบาดด้วย แล้วคือพอมีโรคระบาดลูกค้าก็ไม่มีใช่ไหมลูกค้าไม่มีเจ้านายก็เลยปิดร้าน ก็เลยปิดร้าน อ๋อ ก็เลยปิดร้านส่งลูกน้องกลับมากลับมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วสองคน
พอผ่านมาตมที่เกาหลีอะค่ะเขามีการแบบตรวจวัดไข้อะไรก่อนขึ้นเครื่องอ๋อไม่
ไม่ได้มีการตรวจเลยใช่ไหมคะแล้วพอมาที่ไทยล่ะคะมีการตรวจ
กู้ภัยไม่ได้ตรวจนะตรวจแต่ตรง
ไอ้นั้นเขาแค่ขอรายชื่อว่าเวลาเวลาเราไม่สบายหรืออะไรอย่างนี้นะ
เขาจะติดต่อ หวั่นไหมว่าเอ้ยเราต้องแบบ เหมือนแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบในส่วนที่เรากลับมาจากเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราก็แค่เราไม่ออกไปไหนแค่นั้นไม่ได้แพร่เขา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
เนี่ยค่ะแรงงานคนนี้บอกเนี่ยนะคะว่าผีน้อยหรือว่าแรงงานที่ผิดกฎหมายในเกาหลีใต้
เขาก็ทยอยเดินทางกลับประเทศไทยและจากข้อมูลไม่ได้เพิ่งกลับมาด้วยนะคะ
คือก่อนหน้านี้มีรายงานว่าพอเริ่มมีการแพร่ระบาดเขาเดินทางกลับมาตั้งแต่เดือนมกราคมแล้ว
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมาตรการต่างมันก็ยังไม่ได้เข้มข้นขนาดนี้
แล้วเขากลับมาแล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนก็เป็นห่วงนี่แหละ
มามีข้อมูลว่าจะมีการให้กักตัวสิบสี่วัน
ตอนนี้ก็เลยทำให้หลายคนเป็นห่วงเนี่ยนะคะ
ส่วนตัวเขาเองบอกว่าที่กลับมาเพราะว่า
ตอนนี้บรรยากาศทางเศรษฐกิจในเกาหลีใต้มันซบเซา งานนวดอยู่เนี่ย
ส่วนหมอนวดที่ทำงานในร้านเดียวกันกลับมาที่ประเทศไทยก่อนหน้านี้สองคน
ส่วนตัวเธอเองก่อนกลับมาไปรายงานตัวที่สถานีตำรวจที่เกาหลีใต้แล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ต้องการให้รัฐบาลไทยช่วยเหลืออะไรเพราะว่าก็มีเงินแหละซื้อตัวกลับมาเอง
และหากมีโอกาสเธอจะไปทำงานต่างประเทศอีกแต่ครั้งนี้จะไปรัสเซียค่ะ
นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากกลุ่มแรงงานที่ไปทำงานผิดกฎหมายที่เกาหลีใต้
รัฐบาลเองตอนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวมีมาตรการแล้วแหละเดี๋ยวจะจัดการให้โดยเฉพาะใครที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
ต้องไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่นะคะทุกวันเลยสิบสี่วันที่มีการกักตัว
และจากเรื่องนี้เองมีดราม่าเกิดขึ้น จากการรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง ยังไงคะ อ๋อ
มีการไปให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นช่องเรานี่แหละเนี่ยนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
วงคืนความยุติธรรมในสังคม
หลังจากที่ไปออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง
ก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกลุ่มแรงงาน

ว่าเอาถ้ากลับมาแล้วเนี่ยจะมีมาตรการป้องกันและวิธีการ
อย่างไรบ้างต้องทำให้ดีกว่านี้ไหม
แล้วก็มีประโยคอื่นออกมาด้วยในระหว่างที่พูดคุยกัน
หลังจากกลับบ้านไปค่ะทนายรณรงค์บอกว่า
มีบุคคลที่น่าจะเสียประโยชน์
ส่งข้อความมาข่มขู่หมายจะเอาถึงชีวิตเลย
ทนายรณรงค์บอกแบบนี้ก็เลยนี่แหละค่ะ
เดินทางไปพร้อมกับนายปิยนัทสุขยัง
ทนายประจำสำนักงานทนายความคู่ใจ
เอาเอกสารหลักฐานข้อความที่เขาถูกข่มขู่
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
และจากการที่มีคนหลายคนไปออกรายการ

เขาก็มีการออกมาพูดตอบโต้เหมือนกันนะ

อย่าไปดราม่าเลยก็พยายามทำตามกระบวนการ

ต้องมีการคัดกรองเอาให้มันแน่ใจ

เพราะว่าคนในประเทศเองเขาก็กังวล